เรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ที่มีกระแสข่าวว่าประเทศไทยนั้นสนใจ
ที่จะเป็นเจ้าภาพหากต้องแข่งในสนามกลาง
ล่าสุดผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยัน
ว่าถ้าต้องจัดสนามกลางจริงเนี่ยประเทศไทยพร้อมแน่นอนครับ
เรื่องนี้ดรก้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ได้เปิดเผยถึงประเด็นที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้แสดงความสนใจจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
กรณีที่จำเป็นต้องใช้สนามกลางในการแข่งขัน
เบื้องต้นได้เล็งใช้สนามช้างอารีน่าจังหวัดบุรีรัมย์เป็นสังเวียนกลางนะครับ
สำหรับความพร้อมยืนยันว่าประเทศไทยมีความพร้อมอย่างแน่นอน
อีกทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพด้วย
แต่รูปแบบการแข่งขันก็อาจจะต้องเป็นลักษณะการแข่งขันแบบปิดครับ
ปัจจุบันประเทศไทยก็มีตัวอย่างให้เห็นกับการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติครับ
ก็คือการแข่งขันแบตมินตันสามรายการใหญ่
มี ยี่สิบสาม ประเทศเข้าร่วมและทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของการแข่งขันต้องประเมินแบบวันต่อวันครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
ประเทศไทยพร้อมดำเนินการทันทีครับ
ครับแต่สิ่งที่เราพร้อมก็คือว่าเราสามารถที่จะเสนอตัว
เราทำตัวอย่างให้ดูและเราจัดแบตมินตันด้วยความเรียบร้อย
มี ยี่สิบสาม ประเทศเข้าร่วม เราก็ไม่ได้มีอะไรที่ติดขัดในเรื่องของการควบคุมโรค
ฟุตบอลโลกก็เช่นเดียวกันนะครับเรายินดีและเรามีความพร้อม
สมาคมฟุตบอลเองก็มีความประสงค์นะครับแล้วก็มีความพร้อมด้วย
เพราะฉะนั้นเราคงต้องดูเป็นเรียกว่าไม่ใช่เดือนต่อเดือนแล้วเป็นวันต่อวันแล้ว
ว่าเราจะจัดแบบไหนมีคนดูได้ไหมนะครับ
แต่ก็ยืนยันว่าถึงไม่มีคนดูเนี่ยเราก็มีความพร้อม
ส่วนเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับ
กลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้ง สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นคู่แรกนะครับ
เรื่องต้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยวางโปรแกรมให้จบภายในเดือนมีนาคมนะครับ
โดยจะแข่งขันกุมภาพันธ์เจ็ดเกมครับแล้วก็มีนาคมเจ็ดเกม
ต้องแข่งกันทุกกลางสัปดาห์และสุดสัปดาห์ครับ
รูปแบบการแข่งขันก็จะมีการกระจายแมชมากขึ้นนะครับ
ก็คือการแข่งขันจากเดิมเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็จะกระจายเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
เพื่อป้องกันอาการเหนื่อยล้าของผู้เล่น
แต่ทั้งนี้ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้อนุมัติการใช้กฎการเปลี่ยนตัว ห้า คนนะครับ
เพื่อบรรเทาความเหนื่อยล้าของผู้เล่นที่อาจจะต้องมีการแข่งขันกันทุกกลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์ไปจนจบนัดที่ สามสิบ เลยครับ
มาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้หารือกับสบคเรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้รับคำตอบว่าทางสบคจะให้แต่ละสโมสร

แล้วก็ไม่จำเป็นต้องตรวจทุกสัปดาห์
ส่วนค่าใช้จ่ายสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ครับแต่อย่างไรก็ตามครับหากเกิดกรณีที่
มีนักฟุตบอลติดโควิดสิบเก้าครับ

ก็จะเลื่อนเฉพาะทีมที่มีปัญหานะครับ
ส่วนทีมอื่นๆนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเลื่อนตามครับ